คุณผู้ชมค่ะจุดที่ที่ฉันยืนอยู่ขณะนี้นะคะ
คือบริเวณลานพาร์คพารากอนค่ะ

ก็ได้เลือกจุดนี้ค่ะเป็นเวทีปราศัยใหญ่ปิดท้าย
ก่อนที่จะถึงเลือกตั้งใหญ่ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ
ภายใต้แคมเปญไม่เอาลุงไม่เอาความขัดแย้งนะคะ
นำโดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ค่ะหัวหน้าพัก
พร้อมกับแก่นำคนอื่นนะคะที่สลับกันขึ้นเวทีปราศัย
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสดนะคะ
ประชาชนค่ะที่มารับฟังการปราศัยนะคะ
โดยทางพักเนี่ยได้จัดเตรียมนะคะเก้าอี้ไว้ให้ประมาณสี่ร้อยตัวค่ะ
ซึ่งนอกจากประชาชนในส่วนนี้นะคะ
ก็ยังมีประชาชนที่ให้ความสนใจค่ะ
ยืนฟังอยู่บริเวณโดยรอบนะคะ
โดยก่อนเริ่มเวทีปราศัยเมื่อช่วงเย็นนะคะ

อดีตนักการเมืองนะคะก็ได้มาพบกับคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะ
เพื่อสอบถามถึงจุดยืนทางการเมืองเกี่ยวกับนโยบายกัญชาเสรีนะคะ
ส่วนทางด้านบนเวทีขนาดนี้ค่ะ
มีแก่นำสลับกันขึ้นเวทีปลาใสนะคะ
ตั้งแต่เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาค่ะ
ซึ่งเนื้อหาในการปราศัยนะคะก็จะมีปราศัยนโยบายทางเศรษฐกิจค่ะ
โดยตั้งเป้าที่จะแก้หนี้ที่ลุงก่อนะคะ
รวมถึงจุดยืนทางการเมืองค่ะ
ที่จะไม่จับมือร่วมรัฐบาลกับพี่น้องสองปอค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะคุณหญิงสุดารัตน์นะคะ
ก็กำลังปลาใสอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังบรรยากาศสดกันเลยค่ะ
ที่เกิดความขัดแย้งนั้น พวกเรามีความสุขขึ้น หรือว่าทุกข์คะ?
พวกเราร่ำรวยขึ้นหรือว่ายากจนคะ
และพวกเรามีหนี้มากขึ้นไหมคะ
โอกาสของคนรุ่นใหม่ถูกกดทับไหมคะ
ประเทศเรา เหลื่อมล้ำกันสูงมากขึ้นไหมคะ
และที่สำคัญก็คือ

ภาพของประเทศ ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา
ด้านการแข่งขันทางการค้า
ไม่ว่าจะขีดความสามารถด้านดิจิทัล
ไม่ว่าเป็นขีดความสามารถของเด็กไทย ลดต่ำลงไปหมด
คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นบรรยากาศการปราศัยสดนะคะ
ซึ่งเท่าที่สังเกตตอนนี้ก็ยังมีประชาชนนะคะ

ซึ่งคาดว่าการปราศัยนี้จะเสร็จสิ้นในเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาค่ะ